ในประเทศตอนนี้โอ้โหประเทศไทยของเราก็เท่าไหร่นะ

เขาก็เลยหนีร้อนไปเที่ยวต่างประเทศกันบ้าง

คู่จิ้นฟินไม่ลงนี่ นี่ เ รู้รู้รู้
พุทธจุ๋ยเข้าไปเที่ยวสวิสเตอร์แลนด์กัน
ใช่เขาบอกว่าแม้ว่าคู่นี้จะมีกระแสแอนตี้อยู่หนักมาก
แต่ก็ฝ่าฟันกระแสออกวีซ่าหนุนไปเที่ยวกันเรียบร้อยแล้วจ้า
ยังไม่ประกาศต่อหน้าสาธารณชนนะคะว่าสถานะเนี่ยคือคนรู้ใจ
แต่จากนิยามที่ดีเจพุทธพุทธิชัยแล้วก็จุ๋ยวรัทยาเอ่ยว่า

ก็บอกความหมายซึ้งถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ได้เป็นอย่างดีแล้วนะคะ
และหยุดยาวแบบนี้มีหรือจะไม่ใช้เวลาร่วมกัน
แล้วเขาไปเมืองนอกด้วยกันในฐานะอะไรคะ?
ฐานะของคนที่ทำให้มีความสุขซึ่งกันและกัน

เขาบอกว่าบินลัดฟ้าเกี่ยวก้อยกันไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ดินแดนสุดแสนโรแมนติก

เออนั่นน่ะสิ ตลอด เพื่อนไงเสื้อคู่ไง
เพื่อน ที่ไหนใส่เสื้อ คู่คุณกับดิฉันเคยแต่งตัวเหมือนกันไหมล่ะ สไตล์เออ

ลงรูปคู่น้อยไปนิดไม่สมใจแฟนคลับ

แต่หนึ่งภาพที่ลงก็มีความหมายนะครับ
ว่าจุ๋ยพุทธเนี่ยคือคู่กันคู่กันจริงอย่างที่บอกไปแหละ
แหมถ้าไม่ใช่คู่เป็นแฟนกันจะใส่รูปคู่กัน

นี่จุ๋ยหรือพุทธคะหน้าตาเขาเหมือนกันเนอะ ดูสิน่ารัก
แล้วเนี่ยแทบทุกรูปที่ไปนี่คือแพ็คกระเป๋าตอนแพ็คกระเป๋าเนี่ย
เผลอไม่รู้ซื้อด้วยกันหรือเปล่าไปจัดพร้อมกัน

เราเอาเสื้อสีขาวไปสามตัวแล้วก็แจ็คเก็ตหนังสีดำน้ำตาลแดงนะ

เขาบอกว่าเหมือนกันศีรษะจะหลดปลายเท้า
แล้วก็มีการติดแฮสแท็กด้วยฉันอยากให้พวกคุณสองคนช่วยเดาหน่อย

เดาไม่ออกเขาบอกคนนอกพวกเราคนนอก
คิดไม่ออกหรอกแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคนไหนที่คิดออกนะ

ความรักได้ไหมเออความรักแฮปปี้ไง
ก็จุ๋ยพุทธความรักแฮปปี้ก็ดูเข้ากันดีนะ
ก็ถ้ายังไงถ้าจุ๋ยพุทธพร้อมนะคะ
ตกลงแล้วที่แฮชแท็กเนี่ยแปลว่าอะไรนั่นเองนะคะ
เอาล่ะเดี๋ยวตามไปฟินกันต่อเชื่อว่าเดี๋ยวเขาจะมีลงมาเรื่อยแหละ
รูปภาพพวกนี้นะคะก็ให้ได้ฟินตามกันไปได้
แต่เวลาจะแต่งตัวเหมือนกันเป็นแฟนกันเนี่ย
ดูหน้าแฟนตัวเองด้วยว่าแต่งเหมาะหรือเปล่า

อันนี้เขาเข้ากันดีนะคุณเขียนมาสอน เออเขาก็ดู

สไตล์กึ่งกึ่งสปอร์ตไง
แต่ถ้าเกิดเป็นดิฉันเนี่ยต้องคิดหนักถ้าจะให้แต่งเหมือนกัน

ไม่ช่วงนี้ยุคนี้ก็คุณก็ใส่ลายพงลายพรางอะไรก็ดูเท่ดี